ที่จังหวัดอำนาจเจริญกันซะหน่อยนะคะผู้ชายอายุประมาณสักห้าสิบปีค่ะ
ไปหาเพื่อนที่บ้านปรากฏว่า
เพื่อนพูดจาไม่เข้าหูแล้วตัวเองก็เมาด้วย
เหลือไปเห็นมีดค่ะใช้มีดจ้วงแทงเพื่อน

อาการบาดเจ็บสาหัสชาวบ้านก็ต้องนำตัว
ผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้าย
ยื้อจริงนะคะแพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้

ผู้ก่อเหตุก็คือนายประดิษฐ์แก้วศรีอายุห้าสิบปี
ถูกตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญควบคุมตัวมาสอบปากคำนะคะ
หลังจากที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีดด้ำนี้แหละ
หลังจากที่ใช้มีด แทงนายสมภารกำมันตะคุณอายุ สี่สิบเก้า ปี
ที่บ้านพักจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งขณะที่ทำการสอบปากคำปรากฏว่าญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
กรูเข้ามาจะเข้าทำร้ายนายประดิษฐ์

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดเนี่ยเตรียมจะหนีไหม อ่า

ไปไป

ญาติของผู้ตายก็คงโกรธแค้นนะ

ทีนี้สอบประคำนายประดิษฐ์เพิ่มเติม

ขณะนั้นผู้ตายกำลังนอนอยู่ที่เปรย์

ยังอยู่ในอาการเมาสุราก็เลยโมโห
แล้วก็เหลือไปเห็นมีดปอกผลไม้

ตัดสินใจหยิบมีดขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วก็จ้วงแทงใส่ผู้ตายไปหนึ่งครั้ง
บริเวณใต้ราวนมด้านซ้าย

แทงซ้ำเข้าไปที่บริเวณลำคอ

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปห้ามปราม
ก่อนนำตัวนายสมภารส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ

ก็เดินเดินทางกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้า

เพราะว่าชุดเดิมมันเปื้อนเลือดของผู้ตาย

แต่ถูกตำรวจจับกุมได้ซะก่อน เขาด่าเขาอย่างนะครับ มาตีนทางมึงดีว่าซั่น แม่ก็ตีนแดกมึงอย่างมันจะว่าจังสั้นโถมันหลายเทื่อผมไม่ว่า เขาตีเจ้าบ่หรือจั่งใด อืม อืม กูกับว่าได้อัน มีอารมณ์มัน
คือเก่าไปไหนเรื่องเชื่อเลยว่า เป็นยังไงบ้าง สิไปตีคือเขากับว่าไรครับตัวน้อยกำปั้นกับว่าไร อ่าครับ ตัวน้อย ตัวมันหน่อยก็มัน มันเป็น อืมเขาบอกว่าเขาสู้ไม่ได้เขาตัวเล็กกว่าเขาก็เลยใช้อาวุธ
เอาล่ะตำรวจบอกว่าก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ตำรวจควบคุมตัวนายประดิษฐ์
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ